คุณผู้ชมค่ะข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้เริ่มต้นกันที่ความคืบหน้า
คดีสังหารโหดน้องสปายกับน้องฟอสที่เขาชีจันทร์จังหวัดชนบุรี
ตอนนี้ตัวละครหลักซึ่งเป็นผู้ต้องหาผู้ร่วมขบวนการทั้งหมด หก คน
ถูกจับกลุ่มได้แล้วนะคะคนล่าสุดก็คือเสียอ้วนเมื่อวานนี้
ตำรวจนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ล่าสุดในวันนี้นะคะตำรวจภูทรนาจอมเทียนก็คุมตัวเสียอ้วน
ฝากขังที่ศาลจังหวัดพัทยาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ท้ายคำร้องเนี่ยนะคะ พนักงานสอบสวนก็ได้คัดค้านการประกันตัวด้วย
ระหว่างที่นำตัวไปฝากขังเนี่ยนะเสียอ้วนพูดสั้นยืนยันแบบนี้นะ
บอกว่าได้โอนเงินเจ็ดล้านบาทให้กับน้องสปายและครอบครัวจริง
มีหลักฐานทุกอย่างแล้วเสียอ้วนบอกเลยนะคะว่า
เดี๋ยวจะให้ญาติของเสียอ้วนไปฟ้องร้องเอาเงินเจ็ดล้านบาทคืนมาจากครอบครัวสปาย
ถามว่าทำได้ไหมดิฉันได้มีโอกาสถามทนายความแล้วนะคะ

เลียงไทม์ไลน์ตั้งแต่ช่วงสักประมาณบ่ายสามที่ผ่านมาล่าสุดค่ะ
บ่ายสามตำรวจภูทรนาจอมเทียนนำตัวนายปัญญายิ่งดังหรือเสียอ้วน
ผู้ต้องหาร่วมกันยิงฟอสสปายจนเสียชีวิตที่ลานจอดรถ
ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับวัดเขาจีจันทร์
นำตัวไปฝักขังที่ศาลจังหวัดพัทยาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ท้ายคำร้องพนักงานสอบสวนก็ได้คัดค้านการประกันตัวด้วย
เสียอ้วนเนี่ยนะคะจังหวะที่เดินลงมาแบบนี้เนี่ยเห็นไหม
นักข่าวก็มารุมมาตุ้มพยายามที่จะไปถามเสียอ้วนแล้วว่า
ฝากอะไรถึงครอบครัวน้องฟอสไหม
จะฝากอะไรถึงครอบครัวน้องสปายไหม
อ้วนบอกเลยนะบอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นอกจากเรื่องที่บอกว่าเสียใจกับเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วนะ
อ้วนยังพูดถึงเงินจำนวนเจ็ดล้านบาทด้วย
ว่า เจ็ด ล้านบาทเนี่ยเสี่ยอ้วนยืนยันว่าได้มีการโอนไปให้คุณพ่อของน้องสปายและน้องสปายจริง ทั้งหมดเนี่ยมีหลักฐานทั้งใน เฟซบุ๊ก ทั้งใน ไลน์ ทิ้งท้ายด้วยนะคะ
มีประโยคหนึ่งนะเสียอ้วนเนี่ยคือเมื่อวานเนี่ย
ที่ถูกนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ก้มกราบที่บริเวณพระพุทธรูปแกะสลักที่วัดเขาชีจันทร์นะคะ
เสียอ้วนบอกว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์จริง
จังหวะที่เขาพยายามที่จะจ่อปืนไปที่สปายแล้วก็ฟอสเนี่ย
มีอยู่จังหวะหนึ่งนะปืนยิงไม่ออกอะค่ะ
กระสุนบอดกระสุนให้กระสุนด้าน
คุณผู้ชมเดี๋ยวฟังเสียงเสียอ้วนกันหน่อยนะคะ

อยู่ใน ในสลิป อยู่ในเฟสอยู่ในอะไรหมด

วีนาแล้วก็นี่ครับผม

นอกจากจะบอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะคะ

ได้มีการโอนเงินเจ็ดล้านบาท
หลายครั้งให้กับครอบครัวของน้องสปาย
เรื่องนี้เราไม่รู้เรื่องของลึกความลึกตื้นหนาบาง

แต่ทีนี้ก็มีคำถามนะเป็นหลักฐาน
แต่ก็มีคำถามว่าลักษณะการให้แบบนี้

ทีนี้เสียอ้วนบอกว่าก็จะฟ้องร้องเอาเงินเจ็ดล้านบาท
คืนมาจากครอบครัวของน้องสปาย
แล้วคำถามคือถามว่าทำได้ไหม
เพราะลักษณะนี้เป็นการให้โดยเสน่หา
ดิฉันได้สอบถามทนายความนิติธร

คือการให้โดยเสน่หาจะต้องมีเหตุผล
เรื่องของการถอนการให้ด้วย
เหตุผลของการถอนการให้ก็เช่นเรื่องของการเนรคุณ

ก็สมมุตินะคะว่าเสียอ้วนเอาเงินเจ็ดล้านไปให้สปาย
แล้วสปายเนรคุณอะไรที่เข้าข่ายเนรคุณเช่น

อ้วนไปขอความช่วยเหลือจากสปายแล้วสปายไม่ให้

แล้วถ้าเกิดว่าสปายไปทำความผิดอาญา
ความผิดร้ายแรงกับเสียอ้วนอันนี้ถือว่าเนรคุณ
ไปพูดจาดูหมินดูถูกเหยียดหยามอันนี้ถือว่าเนรคุณ
ส่วนกรณีที่มีการอ้างว่าสปายไปมีผู้ชายใหม่

ไม่ถือว่าเป็นองค์ประกอบของความผิด
ที่จะเพิกถอนการให้โดยเสน่หาได้
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเสียอ้วนจะใช้เหตุผลเรื่องของการว่า
น้องสปายไปมีผู้ชายคนอื่นแล้วไปเรียกเงินเจ็ดล้านบาทมาเนี่ย

ทีนี้หลังจากที่การทำแผนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็คือเริ่มทำแผนช่วงประมาณบ่ายสามโมงที่เขาชีจันทร์

ฝากค้างทันทีนะคะแล้วก็มีรายงานด้วยว่า
ทนายความของเสียอ้วนเดินทางมาพบตำรวจที่สพนาจอมเทียน

แต่พนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวนะคะ
ทีนี้ย้อนไปอีกสักหน่อยช่วงเวลาประมาณ สิบสาม นาฬิกา

ตำรวจนำเสียอ้วนไปที่ห้องธุรการทางคดีค่ะ
ให้พยานที่มาสอบปากคำเพิ่มเติมวันนี้ได้ชี้ตัว

อยู่ที่บริเวณหน้าเขาชีจันทร์ในช่วงที่เกิดเหตุ
ซึ่งพ่อค้าคนนี้ชี้ตัวเสียอ้วนได้ถูกต้อง
หลังจากนั้นนำตัวเสียอ้วนขึ้นไปที่ห้องคุมขังเหมือนเดิม
รอการฝากขังนะคะผู้สื่อข่าวถามว่า
ถามอีกถามแล้วถามอีกเวลาที่ตำรวจมีการควบคุมตัวมา
ผู้สื่อข่าวถามถามตลอดแหละถามเหมือนเดิม
มีอะไรจะฝากถึงแม่ไหมแม่ของสปายกับแม่ของฟอส
เสียอ้วนยิ้มแล้วก็พยักหน้าไม่ตอบคำถามใด
ยิ้มเฉยยิ้มมุมปากนิดหน่อยนะคะ
เมื่อคืนคือนอนที่คุกของโรงพักสพนาจอมเทียน
แล้วก็วันนี้ช่วงบ่ายตำรวจนำตัวไปฝากขังที่ศาลอาญา
ที่ศาลจังหวัดพัทยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็ตั้งแต่ตีสี่เลยนะพี่ชายแล้วก็น้องชายของเสียอ้วน
เดินทางมาเยี่ยมที่สพนาจอมเทียน
แต่เนื่องจากว่าตีสี่มันไม่ใช่เวลาเยี่ยม
เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าให้กลับไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาใหม่
ทีนี้พี่ชายกับน้องชายของเสียอ้วนเนี่ย
ก็เดินทางกลับมาใหม่ช่วงสักประมาณเก้าโมงห้าสิบห้านาที
เดินทางมาใหม่ค่ะแล้วก็เอาข้าวมาให้เสียอ้วนได้ทานด้วยนะ
ก็เป็นข้าวข้าวไข่เจียวหมูสับกับข้าวหมูทอดมาให้เสียอ้วนได้กิน
แล้วใช้เวลาในการพูดคุยกันไม่นานค่ะ
สักประมาณห้านาทีก็พูดคุยเรื่องของธุรกิจนั่นแหละ
หลังจากนั้นก็ขับรถคันนี้กลับออกไปค่ะ